เอาคุณผู้ชมไปอุดหนุนพ่อค้าตัวน้อยกันหน่อยดีไหมคะ
อุตส่าห์อยากจะมาช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ในช่วงโควิดแบบนี้เนาะ
ขายแตงกวาลูกสวยอุ้ยลูกค้าขับรถผ่านมาแหม
แตงกวาราคาก็ถูกลูกสวยงามเลย
ลงไปแวะซื้อซะหน่อยดีกว่าดูพ่อค้าเลยค่ะ
พ่อค้าครับ
จะเหลวต่างคนต่างแมว
แตงกวาครับ อ่าให้ใจเลยไหมอะบ่า
เอากลกัน
เอ้าบ่าว ลูกบ่าว

เออ ไหนอะหายใจอยู่เลยไหม
ลูกบ้าว พี่มาเจอแตงกวานี่ลูก
ขายแตงลูกขายไหมแตงกวาขายขาย
นอนต่างก้นต่างแมวแล้ว นู้นแตงกว่าขายไหม
ดูพ่อค้าคืออยู่ในวัยกำลังกินกำลังนอนอะคุณนึกออกไหม
จนถึงขั้นพี่เขาก็เขย่าตัวเพราะว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงกรนเบาเนอะ
หลับทั้งคนทั้งแมวนี่ไม่มีสัญชาติยานเลยนะตะโกนดังขนาดนั้นยังหลับอยู่เลย
แต่แมวตื่นก่อนนะคะตื่นก่อนคนนะคะ
กวาพ่อค้ายังงงอยู่เหมือนกัน เขาน่าจะยังงงตัวเองอยู่
ทิปให้พ่อค้าวัยกำลังกินกำลังนอน

แต่ผมกำลังกินกำลังนอนขอโทษจริง

ความต้องการของร่างกายมันแรงไปหน่อยนะคะ